มาเราถามว่าสุขใดเล่าจะเท่าจุดแล้วให้เติมข้อความลงไปนะคะ
หลายคนก็บอกว่าสุขใดเล่าจะเท่ากับได้ตัวเลขจากข่าวเช้าหัวเขียว

พาไปที่จังหวัดที่มีกำแพงแพงที่สุด
นั่นแหละขอบคุณมากที่ตอบให้

คุณผู้ชมเมื่อวานช่วงค่ำเขาทำพิธีอะไรกัน
ทำพิธีหยดเทียนน้ำมนต์นะคะแล้วชาวบ้านไปเยอะมากมากคุณ

จากแม่สุธีพรต้นตะเคียนต้นตะเคียนทอง
ต้นนี้อายุแปดร้อยยี่สิบสองปี
เป็นพี่น้องกับเจ้าแม่ศรีสุดา
ตะเคียนทองอีกต้นหนึ่งเก้าร้อยสี่สิบหกปี
แล้วทีเด็ดภูทรนครบานอยู่ตรงนี้คุณครับ
ของเจ้าแม่ศรีสุดาเนี่ยเห็นบอกว่าคุณเชื่อไหมให้เลขเด็ดเนี่ยติดกันเจ็ดงวดแล้วนะ
เออเรียนไม่แน่ใจว่าแม่สุธีพรยอมแพ้หรือเปล่านะคะ
เลขเด็ดต้องมาแล้วแหละงวดนี้นี่จังหวะนี้นะคะ
นี่เห็นไหมมีร่างทรงมาด้วยทีนี้คุณผู้ชมปักหมุดให้นะคะว่าไปที่ไหน
วัดใหม่คลองอ่างนะไปกันได้นะทีนี้ร่างทรงตะเคียนแม่สุธีพรตอนนี้แหละค่ะ
คุณโฟกัสดีใครทำอะไรอยู่วางของก่อนวางก่อนนะคะ
โฟกัสที่หน้าจอ ร้ายรำบอกใบ้เลขเด็ดพร้อมกับชูมือแสดงสัญลักษณ์ตัวเลขต่าง
ซึ่งกรรมการวัดก็เขียนตัวเลขลงบนกระดาษแล้วก็ตีเป็นเลขเด็ดด้วยนะคะ
เห็นก็บอกว่านี่เขาได้แบบนี้นั่นน่ะกรรมการวัดโอ้ อุตส่าห์ใจดีมากนะคะเขียนให้ด้วย
เก้าหกเจ็ดกับสองห้าจากนั้นก็ชาวบ้านเอาล่ะในเมื่อได้ตรงนี้แล้วพอไหมไม่พอ
เลขเด็ดมันต้องมีหลายเลขเพราะว่าเวลาออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
มีตั้งแต่รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่เท่าไหร่มีเลขหน้าเลขท้ายต้องหาเลขเยอะเพื่อไปซื้อค่ะ
ไปกันต่อนี่เลยไปส่องขันน้ำมนต์นะคะห้า สาม สี่ ห้า สาม เจ็ด สอง แปด สาม เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ หก เจ็ดและหนึ่ง สอง เยอะจัง
ดิฉันอ่านเร็วดิฉันรู้นะว่าคุณผู้ชมมาแอบด่าฉันในใจว่าคือจะเร็วไปไหนฟังไม่ทันไม่เป็นไรดูย้อนหลังได้จ้ะ
คุณผู้ชมส่งมานี่ผมเตรียมกระดาษไว้หนึ่งแผ่นจดยังไม่พอเลยเนี่ย เอาไปที่วัด วัดวังใหญ่นะอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ค่ำเมื่อวานคึกคักเหมือนกันโอ้ยไปกันมืดนะคุณผู้ชมนะก็หาทำแบบนี้นะนะช่วงค่ำเนี่ยไปกันเยอะเลย
ไหว้ขอโชคลาภจากแม่ย่าตะเคียนทองกันต่อเนื่องเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะ
ชาวบ้านบางคนก็กระซิบบอกว่า งวดนี้นะเลขสองก็มาเลขห้าก็มาตัดสินใจไม่ถูกเลย
อะไรแบบนี้นะฮะขณะที่พ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เองก็บอกว่า
เลขเด่นที่ชาวบ้านเขาไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียนแล้วก็ไปหาซื้อกันเยอะเนี่ย
ก็มีทั้งเก้าหนึ่งหนึ่งนะฮะมีศูนย์หกสี่อะไรแบบนี้นะฮะ
ส่วนตะเคียนยักษ์ต้นนี้ชาวบ้านเชื่อว่ามีอายุมากกว่าเจ็ดร้อยปีครับ
ความยาวสี่สิบแปดเมตรนะชาวบ้านก็ไปซื้อสี่แปดศูนย์กันบ้างอะไรบ้างนะฮะ
ผ่าศูนย์กลางเกือบสองเมตรแล้วก็หนักถึงหนึ่งร้อยห้าตันทีเดียวนะครับ
ไปดูริมแม่น้ำมูลกันหน่อยนะคะเขาทำอะไรกัน
ริมแม่น้ำมูลพื้นที่อำเภอสตึกบุรีรำค่ะ
นักเสียงโชคคือเขาไปเป็นพันคนเยอะมาก
ไปร่วมพิธีบวงสวงเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ
โดยมีพระอาจารย์อภิษฎเป็นผู้ทำพิธีให้
บอกกล่าวเจ้าที่บอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขา
เพื่อขออนุญาตตั้งสำนักปฏิบัติธรรมด้วย
ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เจ้าแม่ตะเคียนทองมาเข้าฝันค่ะ
เข้าฝันคุณระเบียบจิมโจแม่ของพระอาจารย์อภิษฎนี่แหละ
บอกว่าให้ช่วยเอาขึ้นจากน้ำมูลหน่อย
ในฝันเนี่ยเห็นเป็นผู้หญิงผิวขาวบอกว่า

พอชาวบ้านมากันพากันมาตรวจสอบก็พบต้นตะเคียน
อยู่ในแม่น้ำมูลจริงเหมือนในฝันจริงอะ
คือตอนฝันนี่ไม่รู้นะว่ามีอะไรอยู่ในน้ำน่ะ
แต่พอฝันแล้วก็มันเลยมาดูในน้ำเอ้ามีอีกมีจริงอีก
และในงวดนี้เจ้าแม่ตะเคียนก็มาเข้าฝันนางระเบียบอีกรอบ
มาคราวนี้บอกเป็นเลขเลย ครับ
ขึ้นเหนือไปที่สรรป่าตองนะคะวัดศรีนวรัฐ
นี่ชาวบ้านก็ไปกันเยอะนี่ไปขอกันนะคะเห็นไหมนับซิ
เจ้าแม่ตะเคียนทองสี่ตนนะ เรียงนามกันหน่อยคุณผู้ชม
เจ้าแม่ศรีสุวรรณเจ้าแม่ศรีสังวานเจ้าแม่ปารตีเจ้าแม่ศรีสุดา
คือก่อนหน้านี้มันเป็นหน้าหนาวตั้งแต่นู่นปลายปีแล้วคุณ
นึกออกไหมอันนี้มากลางปีแล้ว หน้าหนาวใส่ชุดหนาว
ต้องสวมใส่ใช่ไหมคราวนี้ก็ต้องเปลี่ยนชุดนะเปลี่ยนองค์ทรงเครื่องกันใหม่
เปลี่ยนชุดเป็นสวยแบบนี้ค่ะ นี่นี่หน้าฝนเหรอ เป็นชุดไทย
เหรอปกติต้องใส่ตามฤดูไหม ก็เปิดไหล่กันไป
ชาวบ้านบอกว่าคือไปแล้วเนี่ยไปเปลี่ยนชุดให้เจ้าแม่แล้วเนี่ย
ก็ไปส่องหานะคะส่องหาเลขเด็ดแล้วมองเห็นเนี่ย
เนี่ยตรงเนี่ยท่อนตะเคียนเนี่ยเห็นบอกว่าส่องไปส่องมาส่องเป็นเลขสามจ้ะ
แล้วส่องไปส่องมาอีกส่องเป็นเลขห้าจ้ะได้สามห้ามาแล้วทดไว้ในใจ
เอาสี่มาจากไหนก็นับสิเจ้าแม่ตะเคียนกี่ตน
สี่ตน ก็กลายเป็นสามห้าสี่นั่นแหละค่ะสามห้าสี่เขาบอกแบบนี้นะคะ สี่ตน
ส่วนชาวบ้านบางส่วนค่ะเอา แบงค์ร้อยไปทำบุญถวายเจ้าแม่ตะเคียน
แล้วแบงค์ร้อยของตัวเองไปถวายเจ้าแม่ตะเคียน
แล้วก็เอาเลขท้ายสามตัวของแบงค์ร้อยนั่นแหละมาซื้อลอตเตอรี่ นะ จ้ะ นะฮะ
เก้าเจ็ดสาม ครับ อะผมพาไปที่ชลบุรีแล้วกันคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านเขามีการนำรถแบ็คโฮลไปขุดต้นตะเคียนยักษ์เขาเจอสิบกว่าต้นอะ อ่า
ไปจมอยู่ในลำห้วยสาธารณะนะฮะ
พื้นที่หมู่สี่ตำบล หมอนนางอำเภอพนัฐนิคมนะฮะ
ก็นำไปไว้ที่วัดวังรีคีรีวันวนารามอำเภอบ่อทอง
จังหวัดชนบุรีนะฮะพบว่าต้นที่ยาวที่สุดเนี่ยวัดได้สิบเก้าเมตร
จากทั้งหมดสิบกว่าต้นเส้นผ่าศูนย์กลางแปดสิบเซน
ชาวบ้านก็นำทูบเทียนดอกไม้ต่างไปไหว้เพื่ออัญเชิญมาแล้วก็
ขอโชคลาภชาวบ้านเขาเห็นเลขแปดกับเลขหกปรากฏขึ้นมาบนต้นตะเคียนต้นนี้
มันมีเกร็ดน่าสนใจนิดนึงคุณผู้ชมว่าก่อนจะได้ต้นตะเคียนทั้งหมดมาเนี่ย
ชาวบ้านเข้าไปขุดลอกลำห้วยจากตะเคียนหนึ่งต้นที่เจอก็นำไปไว้ที่วัดแล้ว
ก่อนที่นายวุฒิพงศ์อายุสามสิบเก้าปีหมอดูเขาไปฝันเห็นผู้หญิงสวมชุดขาว
แล้วเป็นพี่น้องกันสิบห้าคน มาบอกว่าช่วยพาเขาสิบห้าพี่น้องขึ้นไปจากบ่อน้ำแล้วไปอยู่ด้วยกันทีเถอะ
แล้วก็ไปขุดเจอต้นตะเคียนสิบห้าต้นอะไรมันจะแม่นอะไรมันจะเป็นฝันที่เป็นจริงขนาดนั้น
และอยู่อะไรเยอะขนาดนั้น อยู่อะไรเยอะขนาดนั้น
แต่ก่อนเนอะเมืองไทยเราคงมีการปลูกต้นตะเคียนเยอะเนาะ
ก็เลยไปเจอตามที่ต่างเยอะแยะมากมายแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปรากฏขึ้นมานะครับ
ครัวไง นะคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกันนะฮะ